จะพาไปทานกันที่จังหวัดระยอง

ผลไม้แบบบุฟเฟ่

นี่แหละครับที่สวนสุพัทราตำบลหนองละลอก

ใครที่ชื่นชอบการทานผลไม้นะครับ
บอกเลยพลาดไม่ได้ที่นี่ต้องไปเที่ยวกัน

คุณก็จะได้เจอกับนี่เลยครับ
บุฟเฟ่ผลหมากลากไม้

มะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ล
มะละกอกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้ม

มีฝรั่งด้วยนะชมพู่ก็มี
แตงโมก็มาสับปะรดกล้วยมะม่วง

ราชันแห่งผลไม้

แล้วก็มีราชินีแห่งผลไม้ด้วย

นี่แหละครับหวานฉ่ำเยอะแยะมากมายนะครับ

คนนี้ก็คือประธานชมรมชาวสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดระยองก็คือ
กล่าวว่าปีนี้นะภายในงานเนี่ย
ที่จังหวัดระยองเขาเปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามา
ทานผลไม้แบบบุฟเฟ่กันมากกว่า สี่สิบสอง สวน รวมตัวรวมใจกันมา
เอาไว้ที่นี่จุกแน่นอนจุใจเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ที่สวนสุพัฒนาแลนด์แห่งนี้นะครับแล้วก็บรรยากาศก็ดีดีคือมันร่มรื่นไงนะ
ใบตองคุณนิวนาวคุณเห็นไหมดูสิทุเรียนของเขานี่ห่อด้วย
พลาสติกอย่างดีป้องกันการลุกล้ำโดยแมลงร้าย
แล้วต้นเขาใหญ่มากสมมติปลูกกันมานานเลยนะ ถ้ายืนถ่ายรูปตรงนี้ทุเรียนจะไม่หล่นใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกลัวนี่ทุเรียนเขาอย่างดีอย่างดีไม่ต้องมาหล่นใส่หงใส่หัวแต่อย่างใดนะครับ
พลาดไม่ได้เลยไปกินของอร่อยกันนะครับแล้วก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในสวนแบบนี้
ที่ไหนล่ะย้ำอีกทีสวนสุภัทราแลนด์นะครับตำบลหนองละรอก อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
สอบถามหมายเลขโทรศัพท์กันได้นะครับขึ้นให้แล้วนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า
ไปทานแบบบุฟเฟ่กินกันให้อิ่มอกอิ่มใจกันไปเลย
นี่เวลาทานผลไม้เยอะแบบนี้มันก็ต้องมีวิธีทานถูกไหม
เพราะผลไม้มันก็มีทั้งแบบฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นมีรสหวานรสเปรี้ยว
ทานยังไงให้อร่อย ทานทุกอย่างอะค่ะอร่อย
ต้องเรียงลำดับไหม ที่ฉันไม่เรียงฉันอยากทานอะไรก็ทาน
ได้เลยทุกอย่างใช่ค่ะตอนนี้อยากทานอันนี้ก็ทาน
อยากทานอันนี้ก็ทานไปหมดรวมกันเดี๋ยวมันก็ไหลลงไปรวมกันอยู่ที่เดียวค่ะเนาะ

นี่เวลาทานก็ต้องทานผลไม้เยอะแบบนี้มันดีต่อสุขภาพ

แต่พอดีเพราะบางทีเนี่ยทานเยอะเกินไป

แต่ว่าอย่างที่บอกแหละผลไม้ไทยในบ้านเรามันอร่อย
คือมันออกเยอะแล้วมันก็อร่อยนะ
เราก็ภูมิใจในความที่แบบเราเป็นคนไทยเราเกิดมาใช่ไหม